เพิ่มรายได้อีกหนึ่งอย่างการปลูกถั่วฝักยาว
เขามีเคล็ดลับยังไงเขาปลูกได้หลักพันต่อวันนะคุณ
ลับในการปลูกถั่วฝักยาวเป็นยังไงติดตามในช่วง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านบุเจริญตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีมาพับกบ
พบกับคุณมอนหมั่นสังเกตและคุณสำริดสินสิริ
ทั้งสองเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
ร่วมกันปลูกถั่วฝักยาวบนเนื้อที่หนึ่งไร่เศษขายสร้างรายได้ครับ
แล้วเก็บต่อไปเรื่อยจนกว่าจะครบสองเดือน
สำหรับการเก็บถั่วฝักยาวเพื่อให้ได้ฝักที่สดและเก็บง่าย
ต้องเก็บช่วงหลังเที่ยงคืน
แล้วเก็บช่วงกลางวันไม่ได้ล่ะครับ
ขวดเหนียวครับขวดเหนียวครับ
การเก็บเขาจะเก็บถั่วฝักยาวเป็นกำมือนะครับ
แล้วใช้หนังยางสติ๊กรัดแบบนี้
โดยเดินเก็บทีละแถวซึ่งจะเลือกเก็บฝักที่โตเท่าปากกา
จากนั้นก็จะนำมาวางไว้ล้างน้ำทำความสะอาดคราบ
ดอกที่ติดอยู่ที่ปลายถั่วฝักยาวออกครับ
ในแต่ละวันสามารถเก็บถั่วฝักยาวได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัม
แบ่งขายเป็นสองขนาดฝักยาวขายกิโลกรัมละสิบหกบาท
ส่วนฝักสั้นกิโลกรัมละ สิบ บาทครับ
โดยเขาจะนำถั่วฝักยาวไปขายให้กับร้านค้าในหมู่บ้าน
หรือบางทีก็มีพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดมารับซื้อในกิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมครับ
ในแต่ละวันทั้งสองสามารถขายถั่วฝักยาวได้วันละ หนึ่งพัน บาทเลยเด้อ

ที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
อ่าเป็นไงถั่วฝักยาว ครับ
คือมันก็สร้างรายได้ได้เยอะเพราะว่าถ้าเราฝากยาวดอกมันก็จะ
มันก็จะเพิ่มภูมิอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ฝากเงินในธนาคาร

เออเอาฝากไว้คิดนะวัยรุ่น